รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ใครๆก็เรียกมือผมว่ามือ I love you นะครับ แม่ผมให้มาอย่างนี้ก็ภูมิใจที่สุดแล้วอย่างน้อยผมก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวได้ครับ ไม่ท้อครับตอนนี้ก็เลี้ยงแฟน
ตาอีกคนนึงพ่อตาก็พิการด้วยครับสายตาไม่ดีถ้าผมล้มทุกคนก็ล้มหมดเลย
เพราะว่าทุกอย่างผมเป็นคนดูแลหมดนะครับ
พี่ว่านะถึงแม้ว่าเราจะอดมื้อกินมื้อ

ยังไงพี่ก็พี่ก็เลือกที่จะอย่างนี้ดีกว่า

ใช่แล้วไปด้วยกัน อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา นะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูก
ต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลัง
แผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ กล่าวคำว่า

คุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่เป็นแฟนๆของเรานะครับ
และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรงทั้ง สอง วันเลยนะครับ
เปิดไทยรัฐทีวีของท่านช่อง สามสิบสอง พบกับเราได้ในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราภูมิใจเสนอเป็นอย่างมากนะครับ
ก็เรียกได้ว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะครับ

คนที่สมัครเข้ามาแล้วไม่สามารถร้องเพลงได้ด้วยตัวเองนะคะ
วันนี้เราก็จะมีพี่ที่เป็นดารานักแสดงนะคะ
ที่ใจบุญตบเท้าก้าวเข้ามาอย่างเต็มใจเพื่อจะร้องแทนให้
ส่วนจะร้องได้กี่เพลงไม่รู้นะคะ
แต่ที่รู้ถ้าร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทครับ
คุณแม่สุนารีไปตีมือต่อมาเลยนะคะ
ให้กับคุณแม่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดค่ะ

เชิญตรงกลางนี้แหละ นี่ครับ
ขอต้อนรับคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับหรือน้องตั๊กของเรา
ต้องขอขอบคุณจริงนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรา

ได้ยินตัวเลขอย่างนี้อยากจะฝากบอกอะไรถึงทั้งสองท่านฮะ
ถ้าช่วยเขาได้แค่นี้นะ อย่ามาดีกว่าทั้งเอทั้งสุเลยนะ

ส่วนเอชายาก็อยู่บ้านเย็บชุดลิเกไป

ถ้าจะมาช่วยเขาได้แค่สี่หมื่นก็นะอยู่บ้านเลี้ยงหมาเก็บขี้หมาไป
แบบนี้ลักษณะว่าถ้าเกิดว่าผู้แข่งขันของเราตั้งเป้าไว้สมมุติตั้งเป้าไว้
สองแสนถ้าเกิดคุณตั๊กทำได้น้อยกว่าสองแสน

ใบที่แล้วยังเด้งถึงดวงจันทร์อยู่เลยนะแม่
วันนี้เป๊กไม่รู้ว่าแม่ไปเจอนักสู้ชีวิตของเราที่ไหน

คือผู้นำครอบครัวหรือว่าผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษ
มีความรับผิดชอบในยุคในสมัยนี้ไม่ว่าหายาก
แล้วที่สำคัญเนี่ยตั๊กเห็นเนี่ยคนนี้เขาอาจจะไม่ครบสามสิบสอง
แต่ใจเขาเนี่ยโคตรเกิน สามสิบสอง เลยอะแล้วไม่รู้สึกไปเลยประทับใจในตัวผู้ชายคนนี้มากๆเลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะตั๊ก
ของเขามาไปสืบมานะก็คือว่า กับภรรยาคนปัจจุบันเนี้ยถึงแม้ว่าภรรยาเขาเนี่ย ค่ะ
จะมีแบบว่าลูกติดมาเนาะแต่เขาก็รักลูกของภรรยาเนี่ย
เหมือนลูกของเขาเองซึ่งเขาก็เลี้ยงดูจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ลูกเนี่ยก็เอาหลานมาให้เขาเลี้ยงแล้วเขาก็รักหลาน
เหมือนเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขตัวเองอะไรเงี้ย
คือแบบว่า ใช่ค่ะแบบคือผู้ชายแบบเนี้ย เลี้ยงหลานอีก
จะหาได้ที่ไหนอะไรเงี้ยมันหาได้ยากมากเลยนะ

งั้นคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมที่รัก
เปิดตาเปิดใจรับผู้ชายคนนี้ไว้ค่ะ

ชื่อจริงชื่อนายทองสอนนามสกุลบุตตาครับ
มีอาชีพรับจ้างก่อสร้างทั่วไปครับ
ก่ออิฐฉาบปูนปูกระเบื้อง ดัดเหล็ก

ทุกอย่างที่เป็นงานแล้วได้เงินทำหมดเลยครับ

ข้างซ้ายก็มีแค่สามนิ้วครึ่ง
ข้างขวาก็มีสองนิ้วครึ่งหน่อยๆ
เขาก็ชอบเรียกผมว่า

ผมภูมิใจแล้วแม่ผมให้มาอย่างนี้ก็ภูมิใจที่สุดแล้ว
อย่างน้อยผมก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
ผมก็รู้สึกว่าผมเองก็เหมือนกับคนอื่นทั่วไป
แค่เพียงแค่ว่าเกิดมาแล้วมันพิการแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆครับ
นิ้วเท้าของผมข้างซ้ายมีสามนิ้วครับ

ส่วนข้างขวาก็มีสองนิ้วอีกสามนิ้วก็ติดกัน

เวลาเดินก็ขาก็จะเอียงนิดนึงครับ
น้ำหนักก็ลงที่ส้นข้างขวา

บางทีปวดจนเดินแบบเดินไม่ได้สองวันอะไรอย่างนี้ก็มี

พ่อตาก็พิการด้วยครับสายตาไม่ดี

แล้วก็เหมือนผู้ป่วยติดเตียงอะครับ

แล้วแกก็ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์ครับ

ตั้งแต่ออกมาเขาก็ได้แค่เจ็ดวันเองที่ได้กินนมแม่
ภาระก็ตกที่เป็นผมทุกอย่าง
ก็ต้องหาเงินซื้อนมให้หลานกิน

ถ้าผมล้มทุกคนก็ล้มหมดเลย
เพราะว่าทุกอย่างผมเป็นคนดูแลหมดนะครับ
ทุกวันนี้ก็ทำงานได้เงิน
พอได้หลายวันก็เบิกเท่าแก่ส่งให้

ผมก็มาทำงานอยู่ตัวคนเดียวที่พัทยาครับ
ส่วนแฟนก็อยู่ที่ระยองนู่นนะครับ
แฟนก็ต้องดูแลหลานแล้วก็ดูแลพ่อ

หมอก็นัดทุกวันจันทร์แล้วมีโรคประจำตัวด้วย

และแถมบ้านก็อยู่ไกลกับบ้านคนอื่นเขา

เวลานอนเขาก็เอามีดติดตัวไว้ครับ

เวลาผมได้กลับบ้านแต่ละทีผมดีใจมากเลยครับ

เวลากลับบ้านผมก็จอของผมคนเดียวเลยครับ

กับข้าวแล้วก็ดูแลพ่อ
เอากระโถนเอาอะไรไปทิ้งให้พ่อทุกอย่างนะครับ

เป็นตัวแทนของแฟนเลยก็ว่าได้ครับ

แล้วก็เรื่องเงินครับสำคัญที่สุดเลย

ไหนจะต้องซื้อนมหลานซื้อทุกอย่างอะครับ

ก็เวลาที่ผมป่วยก็ไม่มีตังค์ที่จะซื้อนมหลาน

ได้อยู่ใกล้บ้านได้อยู่กับบ้าน
ได้อยู่กับแฟนได้อยู่กับหลานน้อยครับ
ได้ดูแลพ่อแฟนด้วย

นิ้วมือนิ้วเท้าจะมีน้อยแต่ใจที่เกินร้อย

สวัสดีครับ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ก็มากับพ่อแล้วก็แฟนแล้วก็หลานน้อยครับ
ก็ขอต้อนรับนะครับภรรยานะครับคุณน้อยแล้วก็คุณพ่อนะครับ

เป็นสามีภรรยากันมากี่ปีแล้วคะพี่

จีบกันจีบเขายังไงคะพี่?
ขอเบอร์ต่อจากทางเพื่อนอย่างนี้ครับ แล้ว ค่ะ

คือยังไม่ได้บอกตั้งแต่แรกว่าเราไม่ครบ ใช่ครับ
กลัวเขากลัวเขาไม่รัก กลัวเขารับไม่ได้

ประมาณเดือนนึงฮะรองเท้าก็ใส่ผ้าใบหรืออะไรอย่างนี้ซ่อนไว้

แล้วตอนที่ภรรยาเขารู้แล้วว่าเราคือปุ้ยไอเลิฟยูภรรยาว่าไงคะ
เขาก็ไม่ว่าไงนะแต่ผมรู้สึกว่าเขารักผมมากขึ้น ใช่ครับ
พี่น้อยตกใจไหมไม่รู้เลยเป็นเดือนเดือน
ตกใจค่ะแต่ว่าเราสงสารเขาค่ะ

เขาดีค่ะเหล้าบุหรี่เขาก็ไม่สูบไม่กิน

กับข้าวเขาก็ทำงานบ้านเขาก็ทำค่ะ
เวลาเราเจ็บเราป่วยเขาจะดูแลเราดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อเรา อุปกรณ์ในร่างกายเรามันไม่ครบ
เรามีอุปสรรคอะไรในการทำงานบ้าง
แต่ว่ามันก็พอทำได้ครับ
เพราะผมผมเป็นมาตั้งแต่เกิดแต่อุปสรรคที่สุดคือขา ขา
เวลาจะเดิน เวลายกของ มันเจ็บ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ

มันเจ็บแล้วมันปวดปวดมากครับปวดจนแบบน้ำตาไหลตลอด
แล้วในทุกครั้งที่ยกของแล้วเวลามันเจ็บมันปวด

ก็เคยคิดครับแต่แต่มันหยุดไม่ได้ครับ
เพราะคนข้างหลังยังรออยู่ หลานยังรออยู่พ่อยังรออยู่แฟนยังรออยู่
ถ้าพี่ปุ้ยไม่ทำงานสักคนหนึ่ง คนที่รออยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงบ้าง
ก็อดนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรกินที่สำคัญคือหลานนะหลานกับพ่อสำคัญที่สุด

เคยครับเคยป่วยประมาณสิบกว่าวันนะฮะ

ยืมเขาโทรยืมพี่มั่งอะไรมั่งแล้วก็เก็บผักแถวบ้านกินอย่างนี้ฮะ
แต่ที่สำคัญคือโทรไปยืมตังค์พี่มาซื้อนมให้ให้หลานน้อยครับ

พี่น้อยภูมิใจในตัวสามีคนนี้ขนาดไหน

พี่ปุ้ยรักครอบครัวเราขนาดไหนพี่คะ

แล้วบอกอยู่กันขนาดนี้ไม่รักยังไง

แต่อยู่กันก็มีบ้างเรื่องปากแต่ว่า
จะเฉยเวลาเขาบ่นเขาพูดเขาเหนื่อย

ตาชู อยู่นี่จ้า ลูกเขยดูแลตาชูดีไหมจ้าครับผม
มีมีทุกอย่างครับอาบน้ำอาบท่าให้

บางทีคันกระป้อนครับ
ตอนที่อยู่นะเขาก็ป้อนเนอะรักลูกเขยขนาดไหนตาชู
รักก็รักรักมากกับลูกก็ บังเกิดแล้วครับ

คุณแม่ตั๊กนี่คือครอบครัวที่คุณแม่ตั๊ก

และอนุเคราะห์นะตอนนี้ฟังเรื่องราวไปแล้วเป็นยังไงบ้างคุณแม่
การที่น้อยเนี่ยมีสามีที่ดีพี่ตั๊กว่าในยุคนี้ในช่วงนี้เนี่ยนะ
แบบพี่บอกได้เลยว่าน้อยคนนะที่จะได้พบรักแท้
บางคนมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่เขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้
แต่ขณะที่เราเนี่ยอาจจะยากจนเงินทอง แต่เราแบบว่าร่ำรวยในความสุข
พี่ว่านะถึงแม้ว่าเราจะอดมื้อกินมื้อแต่ถ้าเกิดในครอบครัวมันมีแต่ความสุข
มันอบอวลไปด้วยความรักยังไงพี่ก็พี่ก็สู้ว่ะ
พี่ก็เลือกที่จะอย่างนี้ดีกว่า ดีกว่ารวยแล้วไม่มีความสุข
มันยังช่วยกันปากกัดตีนถีบช่วยกันรวมพลังกันฟันฝ่าไปได้
จับมือกันแน่นแล้วก็ไปด้วยกัน นะ ใช่แล้วไปด้วยกัน
ขอขอบคุณมากครับพี่ตั๊กที่ที่มาร้องช่วยผมครับ
ไม่มีอะไรจะพูดมากจากคำว่าขอบคุณมากครับเพราะผมชื่นชมพี่มากๆนะ
ไม่มีอะไรจะขอบคุณพี่มีอย่างหนึ่งที่สามารถให้พี่ตั๊กได้ ครับ
ถามเลยนะครับว่ามารายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คุณปุ้ยครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แสนบาทครับหนึ่งแสนบาทครับ
จะเอาไปทำอะไรบ้างครับหนึ่งแสนถ้าได้ไป
ก็ใช้หนี้ครับแล้วก็ขายของ

ก็เอามากินมาใช้ในครอบครัวนี่แหละ

ปุ้ยอยากคุยอะไรกับคุณพ่อตาบ้าง

มาวันนี้เนี่ยผมพาพ่อมาออกรายการเด้อ
อยากเห็นพี่ตั๊กก็ได้เห็นแล้วเด้อพ่อเด้อ
อยากเห็นพิธีกรทั้งสองท่านก็ได้เห็นเลยเด้อพ่อเด้อ

สู้ สู้ครับ
ล่ะ งั้นเดี๋ยวเราส่งพี่ปุ้ยนะคะ
กลับไปนั่งที่ตรงคุณแม่ตั๊กสิริพรและแท็กมือ
ให้แม่ตั๊กขึ้นมายืนบนเวทีเพื่อเป็นตัวแทนของครอบครัวพี่ปุ้ย

มาพี่ปุ้ยนะ

นี่ก็เป็นผู้ที่จะมาร่วมทำบุญกับเรานะครับ
โดยการร้องเพลงแทนนักสู้ชีวิตของเรา
วันนี้เป็นทีของคุณตั๊กต้องร้องเอง
ความเพราะเนี่ยเพราะแน่นอนเชื่อมือเลย

เพราะว่ามันเป็นเพลงลูกทุ่งด้วย

แต่ว่าเราฟังเยอะก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ถนัดร้อง
เสียงของตั๊กมันไม่เหมาะกับลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
พี่จะถนัดพวกเพลงสากลเพลงพวกพ็อปเพลงอะไรพวกนี้มากกว่า
คุณแม่ตั๊กค่ะก่อนจะร้องเพลงคุณแม่ตั๊กอยากบอกอะไรกับครอบครัวที่คุณแม่ตั๊กพามาบ้างวันนี้
ก็เมื่อกี้หลายคนก็คงจะได้ทราบเรื่องราวของครอบครัวของคุณปุ้ยนะคะ
น้อยนะคะ มาวันนี้นะน้องปุ้ยรู้ตัวไหมว่าน้องปุ้ยเนี่ยทำบุญยิ่งใหญ่เลยนะ
เพราะว่าชีวิตของปุ้ยเนี่ยมันจะเป็นอุทาหรณ์และเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นกำลังใจให้กับอีกหลายคนที่เขาดูอยู่แล้วเขากำลังท้อ
แล้วเขาเห็นปุ้ยเขาก็จะมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิต

เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับคนที่นั่งดูอยู่ที่บ้าน
ที่กำลังจะท้อแท้กับชีวิตโอ้ไม่ไหวแล้วทำไมชีวิตนี้มันลำบากเหลือเกิน
ลุกขึ้นสู้ยังประสบความสำเร็จได้
เอาละครับวันนี้มาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลย
อินโทรเพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงแรกค่ะ อินโทรสั้นๆ

คืออินโทรขึ้นมาเนี่ยคือด้วยจะบอกว่าพี่ตั๊กเนี่ย
อย่างที่บอกลืมตามมาแล้วก็เจอเพลงลูกทุ่งแล้วเนาะ
แล้วคนแรกที่เราได้เจอเจอเลยในแวดวงลูกทุ่งก็คือ
แม่พึ่งก็คือพี่พึ่งของเราพุ่มพวงดวงจันทร์

นี่คือข่าวดี ที่พี่ตั๊กชอบมากที่สุด

งั้นเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วถ้าเพลงนี้เป็นเพลงที่เรียกได้ว่า
ขวด อ้าว
ก็บอกเพลงโปรดเพลงแรกโอ้โหนักร้องในดวงใจ
ก็เข้าใจไงแต่เรากลัวไม่เพราะ
เพราะเสียงเรามันไม่เหมาะลูกทุ่งแล้วก็เกรงไงว่า
ไม่เอาเพราะคุณแม่เราเอาเนื้อถูกต้อง
คุณแม่จะร้องว่าอยากมีรักใจเหมือนพระราม

เอาแต่เนื้อเพลงส่วนจะร้องเพราะไม่เพราะเนี่ยไม่เป็นไร
แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของชื่อเสียง
ไม่เป็นไรครับคุณตั๊กเพลงแรกนี้หยุดไม่ได้
ก็ต้องร้องต้องสู้อย่างเดียวแต่มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้
ฟังไปแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ตัวช่วยล่ะครับเรามีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณตั๊กครับในเพลงแรกนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

บ
เอาละครับเราสองคนก็ขออวยพรนะครับ
ให้คุณตั๊กทำได้เยอะหลายเพลง
คุณปุ้ยจะได้เอาไปใช้ในการเป็นทุนสู้ชีวิตนะครับคุณปุ้ย

ก่อนคุณตั๊กจะร้องมีอะไรจะกล่าวไหมฮะ
สู้นะครับขอให้ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละครับ

ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นเออขอบคุณปุ้ยมากนะลูก
ครับผม

เอาละครับมาถึงเพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ขอโชคดีค่ะ เมื่อรักกันก็
ช่ เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำ
ให้เจ็บทุกที
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ท้อ
เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริงยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมครั่งใคร
แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์